คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องไวรัสโคโรนากันหน่อยค่ะ
หลังจากนี้เราอาจจะได้ยินอีกชื่อนึง
ซึ่งเป็นชื่อทางการสำหรับเจ้าไวรัสโคโรนาตัวนี้
เพราะว่าองค์การอนามัยโลกตั้งชื่ออย่างเป็นทางการไว้แล้วนะ
แต่ก่อนเราเรียกว่าโคโรนาสายพันธุ์ใหม่โคโรนาอูฮัน

เพราะว่าทางด้านนายแพทย์ทีโดรสอัธานอมกรีบรีเยซุส
ผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกก็ประกาศไว้
บอกว่าเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
ที่มีต้นตอมาจากเมืองอูฮันในจีนเนี่ย
แล้วเลขหนึ่งเก้าเนี่ยก็มาจากปีที่พบการระบาดครั้งแรก
ซึ่งการที่ตั้งชื่อแบบนี้เขาต้องพิจารณานะ
เพราะว่าต้องพิจารณาว่าไม่ให้มันไปส่งผลกระทบ
กับพวกชื่อของสัตว์ชื่อของคนชื่อประชากร

เพราะไม่งั้นสิ่งต่างเหล่านั้น
จะได้รับผลกระทบจากการตั้งชื่อไวรัส

โดยเฉพาะเรื่องของชื่อสถานที่
ใช่เมื่อก่อนเราเรียกว่าไวรัสอู่ฮั่น

มันก็จะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ในแง่ลบสำหรับเมืองอู่ฮั่น
บอกว่าจะเป็นมณฑินแล้วก็เป็นบาดแผลสำหรับเมืองอูฮัน
ดังนั้นก็ต้องหลีกเลี่ยงชื่อว่าไวรัสอูฮัน
ใช่อย่างไข้หวัดหมูคุณจำได้ไหม

มันก็ส่งผลกระทบกับพวกสัตว์ตระกูลพวกหมู
แล้วก็อย่างโรคทางเดินหายใจสายพันธุ์ตะวันออกกลาง
อันนี้ก็จะไปส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจ
ที่เกี่ยวข้องกับภูมิภาคตะวันออกกลาง
ก็คือตัดคำว่าอูฮันออกเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วผอองค์การอนามัยโลกก็ยอมรับว่าเจ้าไวรัสตัวนี้
กำลังเป็นภัยคุกคามร้ายแรงอย่างมากต่อประชากรโลก
ยังไม่มีวัคซีนหรือว่ายาที่จะป้องกัน
แม้ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะห้องแล็บทั่วโลกก็กำลังเร่งวิจัยทดลอง
ซึ่งตอนนี้เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาวัคซีน
ถือว่าอยู่ในขั้นเริ่มต้นก็ต้องใช้เวลาค่ะ
อย่างน้อยน่าจะสักสิบแปดเดือนในการพัฒนาวัคซีนแรกสำเร็จ
แล้วตอนนี้นักวิทยาศาสตร์เองเขาก็กำลังเร่งทดสอบ
พวกสัตว์หลายชนิดจะไปหาต้นต่อของการแพร่ระบาดของเจ้าเชื้อตัวนี้
จนถึงขณะนี้มันยังไม่สามารถระบุต้นต่อที่แน่ชัดได้
ว่าเชื้อไวรัสมาจากสัตว์อะไร
แม้ว่าเชื้อไวรัสตัวนี้มันจะคล้ายกับเชื้อที่พบในค้างคาว
แต่มันก็ยังไม่ใช่เชื้อตัวเดียวกันทั้งหมด
ทีนี้ถ้าเกิดว่าไปพบต้นตอที่แน่ชัด
ถึงจะสามารถหาแนวทางในการป้องกันที่มีประสิทธิภาพได้
คือสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้ค่ะก็คือการตรวจหาผู้ติดเชื้ออย่างทันท่วงที
รวมถึงเรื่องของการป้องกันตัวเอง
ครับแล้วก็ทางผู้มนวยการองค์การอนามัยโลก

และถือว่าเป็นภัยร้ายแรงมากต่อโลก
ขอให้ประเทศใดก็ตามร่วมแบ่งปันข้อมูลงานวิจัย
และการศึกษาเกี่ยวกับไวรัสโควิด สิบเก้า
เพื่อที่จะร่วมควบคุมและป้องกัน
การแพร่ระบาดในอนาคตด้วยนะครับ

ไวรัสโควิด สิบเก้า ในวันนี้นะครับ
มียอดผู้เสียชีวิตรวมทั่วโลกทะลุ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ศพแล้ว
โดยอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า ศพ

ก็ขึ้นตัวเลขอยู่หน้าจอให้คุณผู้ชมได้เห็นกัน
ก็คือ สี่หมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบ รายนะครับ
โดยประเทศที่มีผู้ติดเชื้อสูงสุดแน่นอนครับ
ยังเป็นจีนครับ สี่หมื่นสี่พัน ราย
และมีแนวโน้มจำนวนผู้ติดเชื้อลดลงจากวันละเฉลี่ย สามพัน ราย

โดยในวันนี้ก็พบเพิ่มอีก สามสิบเก้า ราย
ทำให้ผู้ติดเชื้อในญี่ปุ่นอยู่ที่ สองร้อยสาม รายแล้วนะครับ

เมื่อวานนี้ก็ประกาศพบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมอีกหนึ่งรายนะครับ

อายุ ห้าสิบสี่ ปีเดินทางมาจากเมืองอูฮัน

ก่อนที่จะมีมาตรการปิดเมือง
โดยผู้ป่วยรายนี้เป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดกับนักท่องเที่ยวชาวจีน

แล้วก็ควบคุมโรคอยู่ที่สถาบันบำราชนราดูนนะครับ

ก็สรุปแล้วทำให้ยอดรวมผู้ติดเชื้อในประเทศไทย

ในตัวเลขนี้ก็อาการหายดี

ส่วนประเทศอื่นก็อย่างที่ขึ้นหน้าจอให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับ

มันจะแพร่ระบาดหรือว่าไปติดเชื้อกันได้

เวลาที่เราจามพวกน้ำมูกน้ำลายต่าง

เขาหยิบกระดาษทิชชู่ที่อยู่ในลิฟต์มา

เขาถมน้ำลายเขาถุยน้ำลายใส่ปุ่มกดลิฟต์
แล้วเมื่อกี้เนี่ยถุยอีกแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเขาหยิบทิชชู่ในมือของเขามานะ

คือพอหลายคนเห็นแบบนี้แล้ว

มันไม่ได้มีคนกดลิฟต์ให้ทุกชั้น

อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดในเมืองฉงชิ่งนะคะ

ใช่เดี๋ยวนี้เวลาเราจะกดอะไรแบบนี้นะ

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ระบุว่า
นางหลีเนี่ยนะคะคือสุขภาพร่างกายปกติ

ไม่ได้มีการเดินทางหรือว่าติดต่อกับใคร

คือข้อหาการสร้างความปั่นป่วนนะคะ
ครับส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งในเมือง
ดาตงมณฑลซานซีนะครับชายชรา
คนหนึ่งเดินเข้ามาในลิฟต์โดยสาร
แล้วก็ถมน้ำลายใส่ฝ่ามือตัวเอง
ก่อนจะป้ายไปทั่วปุ่มกดลิฟต์เลย
นี่อันนี้ถมแล้วแล้วก็ป้ายป้ายทุกชั้นเลย แล้วก็ป้ายหมดเลยนะฮะ

มันมีคราบแล้วก็มีรอยเปื้อน
ก็เลยแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ที่ดูแลตึก
แล้วก็ขอตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
พบว่าเป็นฝีมือของชายชะลาลายนี้
ซึ่งก็เป็นคนที่อาศัยภายในตึกกับครอบครัวของเขานี่แหละครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องทำการตักเตือน

ยอมรับว่าทำผิดที่ทำไป
ก็เพราะแค่นึกสนุกแล้วก็ล้อเล่น
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้นำตัวชายชราคนนี้
พร้อมครอบครัวไปตรวจวัดไข้ปรากฏว่าก็ปกติดีนะครับไม่มีไข้
เจ็บป่วยแต่อย่างใด โดยแม่บ้านได้เข้ามาทำความสะอาดลิฟต์โดยสารทั้งหมดภายในตัวอาคารใหม่ถึง สอง ครั้ง แล้วก็ตอนนี้เปิดให้ใช้บริการลิฟต์ตามปกติได้แล้วนะครับ

เหมือนอีกที่หนึ่งนะคือที่อู่ฮั่นเลย
อู่ฮั่นเป็นศูนย์กลางของโรคระบาดนี้อยู่แล้ว
เราก็รู้กันดีผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ถมน้ำลายลงบนด้ามจับประตูของเพื่อนบ้าน

เป็นตึกที่เจ้าหน้าที่เขากักกันเพื่อควบคุมโรคระบาด
แล้วเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าคนที่อยู่ในตึกนี้
ได้รับการวินิจฉัยว่ามีคนติดเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่
หลายคนก่อนที่ผู้หญิงคนนี้จะสร้างความปั่นป่วน
คือไปถมน้ำลายใส่ด้ามจับประตู
แล้วเพื่อนบ้านบอกด้วยนะบอกว่าผู้หญิงคนนี้ชอบแกล้ง
เหมือนกับทำเป็นไอใส่เพื่อนบ้านคนอื่นที่เจอกัน
พอเจอกันก็ ไอใส่อย่างนี้
ล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่นำตัวผู้หญิงคนนี้นะ
ตักเตือนพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
แล้วที่สำคัญหลายคนอยากรู้แล้วเธอเป็นหรือเปล่า

ปรากฏว่าพอนำตัวเธอไปตรวจเชื้อ
ยังไม่มีผลการรายงานออกมาอย่างชัดเจนนะคะ
ว่าเธอจะได้รับเชื้อไวรัส

หรือไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า หรือไม่

ไม่ให้ความร่วมมือเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัย
ก็โดนเจ้าหน้าที่กันตัวเอาไว้ไม่ให้ขึ้นรถไฟในมณฑลอันหุย
ก็มีปากเสียงกันเนี่ยแล้วก็ทะเลาะกันนะคะ
จนผู้ชายคนนี้เนี่ยโอ้โหปล่อยหมัดใส่หน้าตำรวจ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันรวบตัวแล้วก็คุมตัวผู้ชายคนนี้
สงบสติอารมณ์แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย
บางทีเจ้าหน้าที่เขาเตือนดีเพื่อเขาป้องกัน
ต้องใส่หน้ากากอนามัยคือเป็นห่วงเรื่องสุขภาพ
เรื่องความปลอดภัยเราก็ควรปฏิบัติตาม
คือตอนนี้ทุกคนต้องร่วมมือกันในการฝ่าฟันวิกฤตของเจ้า
ไวรัสโควิด สิบเก้า ชื่อใหม่ของเขาอย่างเป็นทางการนะครับ